เริ่มต้นกันด้วยเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
มีเหตุคนร้ายเนี่ยบุกไป จี้ชิงเงินนะฮะ
แต่ว่าถ้าตามข้อมูลจากพนักงานเนี่ยเขาบอกว่ามีสี่คน
เกินสามนี่ก็ต้องเป็นปล้นแหละ
บุกเข้าไปปล้นเงินจากร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับตีสองครึ่งเมื่อคืนนี้
อาจมากนะครับเพราะว่ายิงพนักงานเขาบาดเจ็บสาหัสด้วย

โอ้โหนี่ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่ของสนภาษีเจริญนะครับ
เมื่อคืนนี้ประมาณตีสองกว่านะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุคนร้ายใช้ปืนเข้าไปจี้ชิงเงิน
แล้วก็ยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อบาดเจ็บไปหนึ่งคนนะครับ
เป็น ร้านสะดวกซื้อที่อยู่ระหว่างปากซอยเพชรเกษมสี่สิบหกกับเพชรเกษมสี่สิบแปดนะครับ
ท่านผู้ชมครับ คนเจ็บเนี่ยเป็นพนักงานผู้ชายนะฮะ
ชื่อว่านายสุรเดช จิตนาอายุยี่สิบห้าปีนะฮะนี่เป็น ภาพวงจรปิดในร้านนะครับ
คนร้ายเนี่ยเข้ามานะครับแล้วก็ถือปืนเข้ามาด้วยนะครับ
คนเจ็บถูกยิงถากศีรษะด้านขวาไปหนึ่งนัดนะครับ
แล้วก็ที่ขาหนีบซ้ายหนึ่งนัดนะฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ที่เกิดเหตุนี้เป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นนะครับ
ชั้นล่างเขาเปิดเป็นร้าน๗๑๑นะครับ
จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
มีพนักงานในร้านเป็นผู้หญิงอยู่สองคนที่ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ
แล้วก็มี ผู้ชายคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่เข้ามาก่อเหตุนะฮะ
โดยพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าคนร้ายสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบเข้ามา
ถ้าจะดูจริงแล้วเนี่ยมากันสี่คน จักรยานยนต์สองคันนะครับ
คันหนึ่งก็คือจอดดูต้นทางก่อน อีกคันหนึ่งมาจอดที่หน้าร้านสะดวกซื้อ นะฮะ ค่ะ
นี่ครับแล้วคนหนึ่งก็ลงมานะลงมาจากรถนะครับอ่า
คนร้ายที่สวมหมวกกันน็อกสีดำแบบเต็มใบกางเกงยีนขายาวสีแบบซีดหน่อยแล้วก็พับขาด้วยเนี่ยนะครับ
รองเท้าแตะหูหนีบนะ แล้วก็สวมเสื้อคลุมแขนยาวสีดำมีแถบขาวคาดหน้าอก มีแถบสีแดงเขียวที่แขนเสื้ออะไรพวกนี้นะครับ
หน้าอกก็จะมีลักษณะโลโก้สีน้ำเงินนะครับคือถ้าตามคำให้การของพนักงานที่ร้านเนี่ยเขาจำได้ละเอียดอยู่
ใช่บอกว่าที่เสื้อเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว ซี สองตัวอะไรแบบนี้ค่ะ
เผื่อใครพบเห็น นะฮะแล้วก็กล้องวงจรปิดเขาก็จับได้แต่ว่าคำบอกเล่าที่เราทำเป็นกราฟิกให้เห็นเนี่ยคนร้ายพอเข้ามาถึงที่เคาน์เตอร์มีพนักงานหญิงอยู่สองคนแบบนี้นะครับ ใช่
ก็เข้าไปก่อเหตุนะครับด้วยการใช้ปืนจ่อพนักงานหญิงสองคนนี้นะครับที่อยู่ที่เคาน์เตอร์แล้วบอกว่า ให้ส่งเงินมา นับหนึ่งถึงห้าถ้าไม่ส่งยิง
พนักงานบอกคนร้ายบอกอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็กางถุงกระดาษรอเลยคือเอาถุงกระดาษมารอเลย บอกว่าเนี่ย ใส่เงินมาพนักงานหญิงก็หยิบมัดเงินที่เขาจะใส่ในหลอดพลาสติก นะฮะก็ใส่ไปสี่มัดมัดหนึ่งมีอยู่ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าระหว่างนั้นครับที่คนร้ายกำลังก่อเหตุอยู่ ค่ะ
พนักงานผู้ชายของร้านเนี่ยเขากำลังจะเลิกงานเขาก็เดินออกมาจากหลังร้านพอดี ก็คงไปเก็บของเก็บของเปลี่ยนเสื้อผ้าเดินมาเจอเหตุการณ์พอดี

แล้วก็วิ่งไปขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อนที่จอดรออยู่ ก่อนจะขี่หลบหนีไป ปรากฏว่าระหว่างวิ่งไปเนี่ย ไอ้เงินที่อยู่ในหลอดสี่มัดนะครับมัดละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยมันตกอยู่หน้าร้านมัดหนึ่ง ก็เลยได้ไป สามพัน บาทนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยฮะหลอดๆอย่างเนี้ยนะครับตกอยใช่ ค่ะู่นะครับ นายสุรเดชนี่ก็ถูกยิงบาดเจ็บนะครับกระสุน ถากศีรษะด้านขวาหนึ่งนัดแล้วก็เข้าที่
หนีบซ้ายหนึ่งนัดนะครับตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนเกิดเหตุนะครับ ผู้ที่อยู่ในละแวกที่เกิดเหตุบอกว่าเหตุการณ์นี้นะครับ เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก กับร้านค้าแถวนี้นะครับก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเหตุการณ์คนร้ายมาปล้นมาจี้ชิงทรัพย์อะไรมาก่อนเลยช่วงเกิดเหตุก็ตีสองกว่าเป็นยามวิ
แล้วก็สอบปากคำพยานเพื่อขออำนาจศาลออกหมายจับคนร้ายแล้วนะครับ ยืนยันว่าหลักฐานจากภาพวงจรปิด
รูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายค่อนข้างได้ชัดเจน มีพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ให้ข้อมูลเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
โดยเฉพาะพฤติกรรมของคนร้ายที่ใช้เวลาในการก่อเหตุถือว่ารวดเร็วนะครับ
ส่วนคนเจ็บเดี๋ยวต้องรอการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับให้อาการเนี่ยหายดีขึ้นกว่านี้ก่อน
ผู้ร่วมก่อเหตุคาดว่าน่าจะมีกว่าหนึ่งคนแน่ ค่ะ นะฮะแต่เดี๋ยวเอาให้ชัดก่อน
แต่ว่าตามปากคำของพยานเบื้องต้นเนี่ยก็คือมากันสี่คนจักรยานยนต์สองคันนะครับ
ปืนที่ใช้นะครับก็ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นปืนที่เป็นชนิดไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวรอตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับค่ะอ่าแล้วก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะเป็นมืออาชีพหรือว่า
จะไม่มืออาชีพนะตอนที่ยิงจะเป็นปืนลั่นหรือว่าเจตนายิงอันนี้ยังไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยกล้องวงจรปิดมันก็มีปัญหาเล็กน้อย
คือกล้องที่หน้าร้านสะดวกซื้อจับได้ช่วงล่างของคนร้าย อย่างที่เห็นอะ
นิดนึงที่มันเยื้องกันอะซอยใกล้ใกล้กันแล้วก็ไม่ได้ส่องมาหน้าเซเว่น แม่
จังหวะอาจจะเป็นมุมกล้องมันตกอยู่พอดี

ฝนตกด้วยแล้วก็กล้องมันจะแบบติดติดดับอะค่ะ
ภาพเลยไม่ค่อยชัดไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่
อืมอ่าแต่ก็อุกอาจมากแล้วแหละนะก่อเหตุขนาดนี้นะครับ